ผู้ชายคนนึงดื่มน้ำกระท่อมเมาไม่ได้สติ
แล้วก็ไปทะเลาะกับแฟน ควักปืนออกมาจ่อยิงขมับแฟนเลยค่ะ
ผู้หญิงอาการสาหัสนะคะแล้วกล้องวงจรปิดดันจับภาพเอาไว้ได้ด้วยค่ะ
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุเลือดนี่กระจายเต็มห้องเลยนะคะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงจนอาการสาหัสนะคะ
คนเจ็บชื่อว่าคุณพลอยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
จมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่กลางห้องข้างเตียงนอน
ถูกยิงด้วยกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์เข้าท้ายทอยทะลุขมับซ้ายค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีแล้ว
คนก่อเหตุคือนายนิคมมีสุขหรือในเค้กอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
หลังก่อเหตุก็เอาแต่เดินเป็นหนูติดจันทร์เลยอะ

แล้วก็เอาแต่สูบบุหรี่แล้วก็หยิบน้ำกระท่อมในตู้เย็นออกมาจิบตลอดเวลาค่ะ

เอาปืนปากกามายิงใส่แล้วก็เอาไปทิ้งท่อระบายน้ำ
เดือดร้อนกู้ภัยอีก
กู้ภัยต้องเสียเวลางัดฝาท่อระบายน้ำงมกันอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเลย
สุดท้ายไม่มีหรอกค่ะปืนไทยประดิษฐ์ปืนปากกา
ที่มีที่ใช้ก่อเหตุจริงคือปืนไทยประดิษฐ์แบบกึ่งอัตโนมัติ
ซุกอยู่บนฝ้าเพดานในห้องน้ำค่ะ
สุดท้ายในเค้กก็เลยสารภาพบอกว่า
ทะเลาะกับแฟน ก็เลยเอาปืนออกมายิงใส่ท้ายทอยแฟน

ขวดเบอร์เลอร์เลยค่ะน่ะ ดื่มอักอัก

นี่ค่ะทะเลาะกับแฟนก็เลยเอาปืนมายิงใส่ไทยทอยจนกระสุนทะลุขมับซ้าย
แฟนก็ล้มลงไปนอนจมกองเลือดนะคะ
แล้วก็เลยเอาปืนไปซ่อนไว้ที่ฝ้าเพดานรอมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็ส่งตัวในเคปไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะที่สอนอดินแดง
ระหว่างที่คุมตัวไปขึ้นรถตำรวจ

ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีหลังเกิดเหตุมานะคะ

อันนี้ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปสนเห็นไหมดูดบุหรี่ตลอดเลย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเค้ก
พยายามลากตัวแฟนสาวที่บาดเจ็บและมีเลือดไหลออกมาจากห้องตอนตีสอง
น่ะ โอ้โห ยิงหัวเขาเข้าไปอะ

แล้วเหมือนจะโทรเรียกเจ้าหน้าที่แล้วก็เอาผ้าเนี่ยมาพันหัวแฟนตัวเองเอาไว้
แต่คือเลือดอาบแล้วอะค่ะ

แล้วดูเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
สักพัก เหมือนพลอยได้สติลุกขึ้นนั่งค่ะพี่อุ๋ย

เห็นไหมเห็นไหมเธอเริ่มขยับขาเห็นไหม
เหมือนเธอได้สติแล้วเธอก็ลุกขึ้นมานั่ง
แล้วพยายามจะถัดตัวเองไปบนพื้นกระเทิบตัวกระเทิบตัว
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างห้อง
นี่นี่เอาผ้ามาพันหัวนี่เห็นไหมเห็นป่ะ
แต่เธอถูกยิงเข้าขมับเหรอ?
ยิงท้ายทอยทะลุขมับซ้ายค่ะ
ต้อง เอามือถัดตัวเองถัดตัวเองจมกองเลือด ไปเคาะ
ประตูห้องข้างเพื่อขอความช่วยเหลือ
ก็รวบรวมสติลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พยายามพาตัวเองกระเถิบตัวเองกระเถิบตัวเอง มาที่หน้าห้องของตัวเองค่ะ เค้กก็วิ่งวุ่นเลย วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งลงวิ่งขึ้น เหมือนพยายามจะโทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่อะค่ะ แต่พอ คือพี่เหมียวอัปเดตกล้องด้วยนะ
เลือดก็ไหลไม่หยุดอะ มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ
ประมาณตีสองแปดนาทีค่ะ เป็นภาพกู้ภัยกำลังขับเข้ามาที่หน้าอพาร์ต
นี่นะคะ ตีสองยี่สิบห้าเจ้าหน้าที่ก็นำตัวพลอยขึ้นกู้ชีพพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยเจ้าหน้าที่นำเข็นขึ้นเตียงไปแล้ว
มาหนึ่งชั่วโมงตีสามสามสิบเก้านาทีก็จะเห็นภาพที่ตำรวจคุมตัวเค้กมานั่งที่ด้านล่าง
นี่นี่ก่อนจะพาขึ้นรถตำรวจไปสอนอดินแดงนะคะ
ขณะคุมตัวพี่อุ๋ยจะเห็นเมื่อกี้ตอนที่ตำรวจใส่กุญแจมือเรามีภาพใช่ไหมคะ
ที่ตำรวจคุมตัวใส่กุญแจมือเดินลงมาจากห้องพักเพื่อจะพาไปสอนอ
คือเราจะเห็นว่าเขาสูบบุหรี่ตลอดเวลาเลย
อยากดูภาพตอนคุมตัว ตอนที่ใส่กุญแจมือเดินลงมาข้างล่างแล้ว
แล้วก็จะเห็นว่าเขาสูบบุหรี่ตลอดเวลา
กระดกน้ำท่อมด้วยพี่อุ๋ยนั่น ไม่ ยังไม่เลิกนะ

สูบหูมวลต่อมวลมวลต่อมวล
กระดกน้ำท่อมกระดกน้ำท่อมอยู่เนี่ย

คือคงกะว่าไหนจะโดนจับแล้วขอ

เอาให้ถึงที่สุดเลยเหรอ อืม
ดูสิไม่พูดไม่จากับใครเลย

เราส่งคุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่อพาร์ทเมนต์นะคะ
ก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร
เขาบอกว่าเย็นก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พลอยกับเค้กมารับพัสดุ
และลักษณะดูแล้วเหมือนทะเลาะกัน
เพราะว่าเห็นเค้กเอามือผลักพลอยหลายครั้ง
ช่วงหัวค่ำก็มีเพื่อนร่วมอพาร์ทเมนต์แจ้งว่า
พลอยกับเค้กเนี่ยทะเลาะกันเสียงดังลั่นเลย
จนกระทั่งมายิงกันตอนตีสองอะค่ะ
ผลักกันไปดิไอ้บอยก็ไปรับพัสดุกับผมผมไม่
คนให้รับจ่ายวัสดุไง คนผู้ชายก็เดินไปกับรถผู้ชายก็ขับหนีไปนู่น ไฟก็เดินตามไปไปขึ้นรถก็ขับไปทางนู้นแหละ แต่สองทุ่มก็ยังไม่มาทุ่มสองทุ่มก็ยังไม่มา น่าจะมาช่วง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะยิงกันไง
ผมผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องรุนแรงแบบนี้
ผมไม่คิดว่ามันจะรุนแรงไง
แต่เห็นมีตาของขวางใส่กันเมื่อวาน
คนเป็นผู้ชายคนยิงอะ เค้กตอนนี้ยังถูกคุมตัวที่สอนอดินแดงอยู่นะคะ
ก็อยากจะรู้ว่าเออตกลงมูลเหตุจูงใจทะเลาะกันเรื่องไหนยังไงเหรอ
ตำรวจบอกจนตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้เลยพี่อุ๋ย ยังเมาอยู่เลยค่ะ
แต่เค้กเล่าให้ฟังได้ว่าเขากับพลอยเนี่ยขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ตลาดแห่งหนึ่ง
ย่านถนนพหลโยธินข้างกองปราบ เมื่อวานไปส่งพลอยขายเสื้อผ้า
เสร็จแล้วก็กลับมานอนที่ห้อง หลับ เลยไม่ได้ไปรับ อ่า
พลอยก็กลับห้องมาเองพอพลอยกลับมาก็ทะเลาะ
แต่บอกว่าพลอยชวนทะเลาะเรื่องหึงหวง
หาว่าไปแอบคุยกับเพื่อนของแฟนอธิบายแล้วอะไรแล้ว
ถึงขั้นมีลงไม้ลงมือกันก็เลยพลั้งมือเอาปืนมายิงใส่
ผมไม่ได้เสพยา ผมดื่มน้ำกระท่อมอย่างเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าจะนำตัวเค้กออกมาสอบสวนช่วงเช้านะคะ
แล้วบ่ายจะนำไปส่งสารอาญารัชดาฝากขังเบื้องต้นโดนข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของพลอยนะคะตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียู
เพราะว่าอาการยังสาหัสค่ะโอ้โห
คือจะเสพไม่เสพยาอะไรก็แล้วแต่แต่คุณมีปืนแล้วคุณไปยิงเขาอะ
ค่ะ อืม มันโหดร้ายเกินไปอะ ขอให้ปลอดภัยนะน้องพลอยใช่ไหม